ทีนี้ค่ะไปดูเรื่องของการเดินทางกลับภูมิลำเนา

สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรหรือสถานีกลางบางซื่อ
คุณแซคนัทวินมีรายงานสดมาจากที่นั่นนะคะเชิญเลยค่ะ

บรรยากาศที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
ตั้งแต่ช่วงเช้ากลางวันว่าคนเยอะแล้วนะครับ

คนเนี่ยมาแน่นกันเลยนะครับที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
คุณผู้ชมครับที่มีการเปิดให้มีการเดินรถที่นี่นะครับ
ประชาชนบอกว่าเป็นการอำนวยความสะดวกอย่างมากเลยนะครับ

บอกว่าอยากจะกลับไปให้ทันในตอนเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ

ซึ่งเป็นวันเทศกาลสงกรานต์วันแรกด้วยนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศที่บริเวณจุดที่นั่งรอนะครับ
ซึ่งการ ทางนี้จะเป็น
ใต้นะครับ

ประชาชนก็เลือกเดินทางหลังเลิกงานนะครับ
เป็นหลักเพื่อให้ถึงภูมิลำเนาในวันพรุ่งนี้นะครับ
แล้วก็ทันได้เฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์กับครอบครัวครับ
ขณะเดียวกันประชาชนที่เดินทางมาวันนี้

ก็เลือกเดินทางไปท่องเที่ยวตามภาคต่างๆ

ประชาชนที่นั่งรออยู่ที่บริเวณจุดนี้

พวกสัมภาระหรือว่าข้าวของต่างๆ

แต่ว่าเมื่อมาถึงที่บริเวณสถานีกลางอภิวัฒน์นะครับ

โดยประชาชนเดินขึ้น ไปเลื่อนนะครับ
ก็จะอำนวยความสะดวกให้กับ ที่ในการ บริเวณ

อย่างที่ผมบอกครับว่าสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรของเรา

นับเป็นปีแรกแล้วก็เปิดให้บริการกับ

บรรยากาศภาพรวมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ

โดยยอดจองตัวในเส้นทางระยะไกล

ซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟท.ได้เพิ่ม
ขบวนรถเสริมพิเศษขาออกจากกรุงเทพ

รองรับการเดินทางผู้โดยสารสูงสุด

โดยมั่นใจนะครับว่าเพียงพอต่อการเดินทาง
และไม่มีผู้โดยสารตกค้างอย่างแน่นอน
ขณะที่ประชาชนที่เป็นผู้โดยสารส่วนใหญ่
นะครับเนื่องสะดวกสบายไม่แออัด
นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับขั้นตอนการขึ้นรถไฟ
แล้วก็ชานชาลาจุดจอดรับผู้โดยสารอย่างใกล้ชิด
ทำให้ลดความกังวลเกี่ยวกับการเดินทางได้อย่างมากเลยครับ
ก็รู้สึกว่ามันมันดูดีขึ้นนะคะ

เขาให้ข้อมูลดีค่ะเหมือนจะไปไหนเขาก็คอยบอก
เออจะไปถามเขาก็บอกตลอดแล้วก็มีประชาสัมพันธ์ สามปีแล้วครับเนี่ยเพิ่งกลับเพิ่งเพิ่งกลับปีเนี้ย ครับวันเด็กตีได้มานี่หมายถึงกับมาข้าวไม่ใช่โต้กันแต่ว่า ต้องตามเขาต้องตามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ได้เวลาเราสอบตามได้คือเขาก็ให้บริการดีคือถึงกับพื้นที่กับมันกว้าง คือมันไม่
โดยทางด้านการรถไฟนะครับได้เพิ่มกำลังสำหรับพนักงาน

รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจรถไฟทั้งบน
แล้วก็ขบวนรถแล้วก็ภายในสถานีด้วยนะครับ
พร้อมทางได้ประสาน กับหน่วยงานท้องถิ่นอบตอปพร.

ประจำตามจุดตัดถนนเสมอระดับทางรถไฟ
โดยเฉพาะทางผ่านที่เห็นว่ามีความเสี่ยง
หรือว่ามีสถิสถิติอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับ
แล้วก็มีการตรวจความพร้อมทั้งความปลอดภัย

ในตลอดเส้นทางการเดินทางให้กับพี่น้องประชาชน
เพิ่มความเข้มงวดนะครับในการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์
รวมไปถึงสารเสพติดของพนักงานขับรถ
เจ้าหน้าที่ขบวนแล้วก็ประจำสถานี
ก่อนปฏิบัติหน้าที่รวมถึงห้ามจำหน่ายเครื่องดื่ม
ที่มีแอลกอฮอล์บนขบวนรถแล้วก็บริเวณภายในสถานีรถไฟด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าด้วยรถไฟนะครับ
ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ในวันนี้คาดว่ามีประชาชนเดินทางกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน คน
ซึ่งมากกว่าเมื่อวานนี้นะครับ สิบเอ็ด เมษายนที่มีการเดินทางเพียงแค่ เจ็ดหมื่นสองพัน คนครับ
และบริเวณด้านหลังผมนี้ ตรงจุดนี้เองเป็นจุดที่พี่น้องประชาชนเตรียมที่จะขึ้นไปบริเวณชานชาลานะครับ
ซึ่งด้านหลังของผมเนี่ยคุณผู้ชมครับตรงนี้นะฮะเราก็จะมีช่องในการเดินเข้านะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะมีช่องในการแบ่งให้อย่างชัดเจนนะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในการพี่น้องประชาชน
ซึ่งบริเวณสายเหนือแล้วก็สายอีสานเนี่ยมีการเรียกพี่น้องประชาชนขึ้นไปอย่างเยอะเลยนะฮะ
แล้วก็บริเวณลิฟต์ทั้งสองตัวที่อยู่บริเวณด้านหน้านี่นะครับจะให้พี่น้องประชาชนรวมถึงผู้สูงอายุนะครับ
รวมถึง สตรีมีครรภ์นะครับขึ้นลิฟต์บริเวณจุดนี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ
เดี๋ยวต้องติดตามนะครับว่าตลอดทั้งค่ำคืนนี้ประชาชนที่เดินทางอยู่ที่นี่จะได้เดินทางกลับบ้านนะครับ
แล้วก็ไปสู่อ้อมกอดของคนที่รักในเทศกาลสงกรานต์นะครับขอให้ผู้โดยสารทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ

ณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ค่ะขอบคุณคุณแซคณัฐวินด้วยนะคะก็ไปใช้บริการกัน ครั้งแรกบางคนก็อาจจะเดินไม่ถูกหน่อยอะไรเงี้ยก็ต้องถามเจ้าหน้าที่เอา ใช่ ค่ะ ครับเมื่อก่อนต้องไปหัวลำโพงตอนนี้ ศูนย์กลางมาอยู่ที่นี่แล้ว